เราพูดกันเสมออย่าไปรวมกลุ่มกัน
ระยะห่างกันหน่อยป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
แต่เห็นภาพนี้คลิปนี้ไม่สบายใจอย่างยิ่ง
เพราะเซียนพระเขาอยากได้พระเอาไปบูชา
แล้วก็ไปรวมกลุ่มกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้
คำถามคือไม่กลัวโควิดเลยเหรอ นั่นสิคะ
ถ้ามันเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมามีแค่คนเดียวติดแล้วไปอยู่ในกลุ่มนี้
ทั้งหมดเป็นพันคนจะไม่ติดกันไปหมด
มือนกันเป็นการทิ้งระเบิดบอมลงไปเลยนะ
ต้องบางคนเขาก็ใส่หน้ากากแต่บางคนเห็นไหมเอาหน้ากากไว้ตรงคาง
มันก็กลายเป็นความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นแล้ว

เนี่ยครับคุณผู้ชมนะภาพนี้มีคนเอาไปโพสต์เอาไว้มันดราม่าเกิดขึ้นทันทีครับในโลกโซเชียลนะฮะ
มีลูกศิษย์เอ่ยประชาชนผู้ที่ศรัทธาเอ่ยรวมตัวกันไปเช่าวัตถุมงคลรุ่นบูชาครูหลวงพ่อรวย
ปาสาธิโกที่วัดเชิงเขาอำเภอเมืองนะฮะอยู่ที่ตำบลปากเพลียวที่สระบุรี
บางคนก็ยืนใกล้ชิดกันไม่ได้มีการเว้นระยะห่างกันนะคนเห็นแล้วก็โอ๊ยกลัวจังเลย
นะฮะไอ้คลัสเตอร์ทองหล่อนี่ก็จะแย่อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นคลัสเตอร์นี้อีกมันก็จะแย่ไปอีก
ทีนี้ทำมาหากินก็ลำบากคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปวัดเชิงเขาซะหน่อยตรวจสอบพบว่าวัดเองก็มีการตั้งเต็นต์แบบโดมขนาดใหญ่ห้าหลัง
ประชาชนเนี่ยตอนที่นักข่าวไปคนเริ่มบางตาแล้วแต่ในภาพแรกที่เห็นคนเยอะนะฮะ
ประชาชนก็ไปเช่าวัตถุมงคลหลายคนเดินทางกันไปต่างจังหวัด
ก็ไปนั่งในเต็นท์แล้วก็มีฝนตกอีกมันก็เป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะมาตรการคัดกรองมีไหมมีครับเขา
มีการตั้งจุดคัดกรองทางเข้าทางออกประกาศให้คนที่ไปร่วมเช่าเนี่ยเว้นระยะห่างกันเขาก็มีการตรวจอุณหภูมิล้างมงล้างมือกันไปนะฮะแล้วก็มีคนควบคุมดูแล นะผู้ที่ไป อืม
ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดแต่เราอย่าลืมนะว่าเชื้อเนี่ยมันพัฒนาตัวเอง
มากขึ้นมากขึ้นไม่แสดงอาการ
โอเควัดอุณหภูมิไม่เป็นไข้ก็จริง
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะไม่เป็น
ไม่ได้เจ็บคอก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็น

เจ้าภาพอะไรที่จัดงานที่วางแผนเอาไว้นานๆนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะจัด
แต่ว่ายังไงก็รับผิดชอบสังคม

วันนี้เราสามคนพร้อมทีมงาน
น่าจะไปเริงร่าอยู่ที่อุดรธานีแล้ว
เพื่อจะเตรียมอ่านข่าวสดให้ท่านฟัง
ให้ท่านดูในวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้
แล้ววันถัดไปก็จะไปที่หนองคาย
แต่ท่านผู้บริหารไทยรัฐทีวีได้เล็งเห็นว่า
มันอาจจะเป็นการไม่รับผิดชอบต่อสังคม

อย่างนั้นเราก็ย้ำเตือนตรงนี้เลยนะครับว่า
ต้องกลับขออภัยพี่น้องชาวอุดรธานีและหนองคายนะครับ
ที่เราต้องเลื่อนการไปอ่านข่าวเช้าสัญจร
กันออกไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น

ใจสามคนของเราแล้วก็ทีมงานเนี่ย

อยากจะให้รู้ว่าเราเตรียมงานอะไรไว้บ้างเนาะ

เตรียมลงพื้นที่เราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว

ถ้าทุกอย่างดีขึ้นเราสัญญาว่าเราจะกลับไป

ร่วมกันรับผิดชอบนะครับ